มาดูความคืบหน้ากรณีที่เด็กชายพาคินนะคะอายุหนึ่งขวบกับอีกหกเดือน
หายตัวไปจากบ้านพักที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะหลังจากที่น้องเนี่ยเล่นกับสุนัขอยู่ที่หน้าบ้าน
ซักผ้าอยู่หลังบ้านผ่านไปสิบห้านาทีคลาดสายตาไปแค่นั้นนิดเดียวเองนะคะ
คุณพ่อวิ่งออกมาดูน้องหายไปแล้วไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเห็นน้องอยู่แถวคลองชลประทาน
ที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาอยู่เนี่ยนะคะแต่ผ่านไปสี่วันแล้วยังหาน้องไม่เจอเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากจะค้นหาที่คลองชลประทานแล้วกลับมาดูที่สวนรอบบ้านด้วยนะคะ
ว่าน้องอาจจะหลงอยู่ในสวนรอบบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ระดมกำลังกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพท่ายาง
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดเพชรชบุรีและเจ้าหน้าที่
สถานกว่าห้าสิบนายกระจายกำลังค่ะ
ช่วยคนค้นหานี่น้องคนนี้นะคะเด็กชายพาคินคิดตลอด
เป็นหนูน้อยอายุหนึ่งขวบกับอีกหกเดือนเองนะคะ
น้องพาคินหายออกจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย
ขณะที่เล่นกับสุนัขอยู่ที่หน้าบ้านในตำบลท่าลอยอำเภอท่ายาง
เหตุการณ์ช่วงที่น้องหายไปคือช่วงเย็นๆของวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
นับจนถึงวันนี้สี่วันเข้าไปแล้วนะคะ หลังจากการค้นหาตั้งแต่วันแรกเลย
เน้นทางน้ำในคลองชลประทานหน้าบ้านหาจุดนี้จุดเดียวเนี่ยมาหลายวันแล้วนะคะ
เพราะคาดว่าน้องพาคินอาจจะตกน้ำเพราะว่าช่วงที่คุณพ่อหาน้องไม่เจอเนี่ย
คุณพ่อไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นน้องพาคิน
อยู่แถวแถวคลองชลประธานก็เลยเป็นการคาดการณ์ว่าเอ๊ะ
น้องจะตกน้ำตายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้มีการลดระดับน้ำให้ต่ำลง
แล้วปูพรมค้นหาในคลองสรุปสุดท้ายแล้วเมื่อวานก็ยังไม่เจออีกนะคะ
วันนี้เน้นค้นหาภาคพื้นดินคือขึ้นมาจากน้ำน้ำเนี่ยยังหาต่อนะ
แต่เน้นภาคพื้นดินเพิ่มเติมจุดนั้นคือบริเวณสวนรอบบ้าน
ส่วนรอบบ้านเนี่ยมีสวนด้วยมีไร่ด้วยขอกำลังสนับสนุนเนี่ยค่ะ
เป็นสุนัขดมกลิ่นจากศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร
สองตัวด้วยกันนะคะสีดำหนึ่งตัวสีขาวหนึ่งตัว
โดยวิธีการก็คือเอาเสื้อผ้าของน้องพาคินมาให้สุนัขดมแบบนี้เนี่ยนะคะ
เอามาให้เขาดมแบบนี้แล้วก็ให้เขาออกค้นหา
บริเวณสวนมะนาวรอบจุดเกิดเหตุก็คือรอบบ้าน
นางอารยาแม่ของน้องพาคินบอกว่าตราบใดที่ยังไม่พบลูก
ก็ยังมีความหวังว่าลูกจะปลอดภัยส่วนตำรวจเองก็ยังไม่ตัดประเด็น
การหายตัวใดทิ้งไปนะคะทั้งเรื่องของการจมน้ำ
แม้ว่าการค้นหาในคลองชลประธานทำอย่างเต็มที่แล้ว
ทำจุดเดิมนั่นแหละผ่านไปผ่านมา
วันนี้เมื่อวานนี้ลดน้ำลงแล้วก็ยังไม่เจอนะคะ
ยังไม่ยุติการค้นหาค่ะแต่ได้ออกประกาศให้ชาวบ้าน
เฝ้าสังเกตการณ์ในน้ำอีกทางส่วนการลักพาตัวเด็กไป
ยังคงต้องสืบสวนและค้นหาต่อไปอีกเช่นกัน
แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีเบาะแสนะคะ